สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
สภาพอากาศบ้านเราสัปดาห์นี้จนถึงช่วงต้นสัปดาห์หน้า
ถือว่าแปรปรวนอย่างหนักค่ะฝนตกหนักถึงหนักมาก
ต้องระมัดระวังอันตรายจากภัยธรรมชาติด้วยนะคะ
และควรงดกิจกรรมทางทะเลโดยเด็ดขาดค่ะ
สำหรับตัวการที่ทำให้บ้านเราเกิดฝนตกหนักหรือว่ามีฟ้าครึ้มตลอดทั้งวัน
เกิดจากร่องฝนยังคงพาดผ่านทางตอนกลางของประเทศ
บวกกับลมมรสุมประจำฤดูที่ยังคงมีกำลังแรงค่ะ
ทุกภาคมีโอกาสเกิดฝนได้ทุกเวลา หรือถ้าไม่มีฝนฟ้าก็จะครึ้มได้ตลอดทั้งวันค่ะ
ช่วงนี้ขอเตือนประชาชนที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากพื้นที่ลุ่มต่ำหรือพื้นที่ทางน้ำไหลผ่านค่ะ
รีบยกของมีค่าขึ้นสู่ที่สูงไว้เลยนะคะ
และระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเอาไว้ด้วยค่ะ
ส่วนพื้นที่ริมทะเลระวังอันตรายจากคลื่นสูงซัดฝั่ง
เรือเล็กงดเดินเรือยาวไปจนถึงช่วงต้นสัปดาห์หน้าเลยนะคะ
ส่วนพื้นที่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอตอนนี้เป็นพื้นที่ที่ต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักค่ะ
วันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนทั่วไทยยังคงเยอะนะคะอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงแปดสิบของพื้นที่
พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสามเมตรค่ะ
งดกิจกรรมทางน้ำเด็ดขาดค่ะ
กรุงเทพมหานครฝนเยอะเช่นเดียวกันร้อยละหกสิบของพื้นที่
เน้นตกสองช่วงนะคะบ่ายถึงค่ำและดึกถึงเช้าค่ะ
คุณผู้ชมคะสุดสัปดาห์นี้ถ้าใครเตรียมที่จะไปเที่ยวน้ำตกและทะเล
งดไปก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัยค่ะ